ท่านผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พิศนุโลกที่อำเภอเนินมะปรางนะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสองปีแกชื่อนายแหวน
หายตัวไปจากบ้านสักร่วมสัปดาห์นะครับญาติพี่น้องหายังไงก็หาไม่เจอ
สุดท้ายเมื่อวานนี้เนี่ยญาติญาติไปถามคุณยายที่เป็นหมอดูเป็นร่างทรงประจำหมู่บ้าน
คือแกบอกว่าอ๋อที่ตามหากันเนี่ยเขาตายแล้วอืม
ถูกฝังขุดหลุมฝังเอาไว้หลังบ้านมีสวนอยู่เป็นสวนมะม่วง
แล้วตรงจริงนะคะแล้วเขาเจอศพจริงนะคะ
คือไปถึงเจอหลุมจริงนะฮะใช่ค่ะแล้วให้กู้ภัยมาขุดนะฮะ
ขุดเมื่อค่ำเมื่อวานนะครับทุกผู้ชมครับไปดูนะฮะ ประมาณนี้ครับ สูงอยู่ประมาณห้าสิบ ครับตอน
นี้ก็ทางชาวบ้านทางผู้ใหญ่ครับก็มาร่วมกันค้นหานะครับ
คนสูญหายบ้านบัวงามหมู่ห้า ผมดูหน่อย ไหนไหนขอขอดูไอ้นี่บริเวณนี้บ้าง เอาบริเวณนะครับอ่าดูไปเลยบ นี่แหละ บริเวณนี้นะ ดูบริเวณครับบริเวณครับ
นี่ฮะช่วงนี้เจอหลุมล่ะนะปากหลุมก็ดูผิดปกติ
ก็ต้องช่วยกันขุดนะฮะกู้ภัยใช้มีดถางใช้จอบขุดนะ
เนี่ยเป็นสวนมะม่วงนะฮะหลังบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านปลวกงาม

ท่านผู้ชมครับขุดลึกลงไปเนี่ยเมตรหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะตอนขุดลงไปเรื่อยๆเนี่ยไปถึงเมตรหนึ่งเนี่ย
โอ้โหถึงกับพังงะกันเลยนะครับ ตรงกลางเนี่ยตรงนั้นมันแซะดินออกได้ไหม เนี่ยตรงนี้ ใช้ไม่ได้ติดเลย ตัวคนติด ห่างจากบ้าน
มีรอยคราบเลือดอยู่ตอนเดินทาง ใช่หมดเลยนะ อันนี้ใช่ไหมหัวนูนๆนี่นะ
นี่ที่เส้นผมเนี่ย นี่เส้นผมเนี่ยวิญญาณหัว
ด้านตัวตัวผมว่าน่าจะฝังไปข้างล่างอีก เพราะตอนที่แจ้งตรงนี้เป็นเป็นเป็นป่ารกเลยนะ อืม
เจอหัวก่อนเลยฮะ เจอหัวลักษณะเส้นผมก่อนเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่สองทุ่มคืนที่ผ่านมานะฮะกู้ภัยไปขุดแล้วก็เจอศพในหลุมจริงนะครับ
หลังจากนั้นใช้เวลาอีกเกือบชั่วโมง นะในการที่จะขุดดิน แล้วก็เอาศพขึ้นมาจากหลุม
นี่ฮะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเจอแล้วเจอศีรษะเจอเส้นผมแล้ว
พอนำศพขึ้นมาได้นี่นะฮะเป็นผู้ชายนะครับอายุก็ประมาณสักห้าสิบปี
ก็เหมือนกับที่ญาติเขาแจ้งเรื่องคนหายเอาไว้ คนที่หายเนี่ยอายุ

นี่คือสวนหลังบ้านของพี่สาวคนที่หายตัวไปเนี่ยฮะเขาชื่อในแหวนนะฮะในแหวน คำพรมมีนะครับ
อายุห้าสิบสองปีนี่ฮะคือสภาพศพที่นำขึ้นมาไม่สวมเสื้อนะครับสวมกางเกงขายาวตัวเดียว
มือสองข้างถูกมัดด้วยเศษผ้า แล้วตามร่างกายมีบาดแผลถูกทุบที่ศีรษะ และท้ายทอยด้วยนะฮะ
หลังนี่มีรอยถูกทุบจนยุบเลยนะครับ ชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยที่เขามาดูด้วยตอนที่มาขุดกันเนี่ยนะฮะ เห็นศพบอกยืนยันว่าใช่เลย

นี่คือในแหวนคำพรมมีอายุห้าสิบสองปี เขาอยู่ที่บ้านกับพี่สาว บ้านของพี่สาวอยู่ห่างจากจุดที่เจอศพห้าสิบเมตร หลังบ้านพี่สาวเป็นสวนอย่างเงี้ยเป็นสวนมะม่วงนะครับ
ญาติแจ้งความคนหายไว้ในแหวนเนี่ยหายไปตั้งแต่ยี่สิบมีนาคม หลุมเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับหลุมนี้นะครับที่ขุดเจอศพในแหวนเนี่ย ขุดกันเนี่ยกว้างประมาณหนึ่งเมตรลึกเมตรห้าสิบ นะแล้วตามกิ่งไม้ใกล้ๆหลุมเนี่ยมีคราบเลือดเต็มเลยนะครับ คือทีแรกกู้ภัยเนี่ยขุดเจอศพในแหวนเนี่ยที่อยู่ก้นหลุมเนี่ย ก้นหลุมนี่มีถ่านด้วยนะฮะ มีก้อนถ่านนี่แหละนะ วางอยู่ตามลำตัวในแหวนเต็มไปหมดคาดว่าคนร้ายเนี่ยต้องการ ค่ะ
มาใช้ดับกลิ่นนะจากนั้นเนี่ยจะมีมุ้งสีขาวคลุมศพเอาไว้อีกทีหนึ่งแล้วมีกระสอบวางทับอีกชั้นหนึ่งแล้วถึงเป็นดินกลบ ข้างบนสุดเนี่ยเป็นพวกกิ่งไม้กิ่งไม้เอามาปิดปิดไว้อำพรางหลุมศพนะครับ
ตำรวจก็ให้กู้ภัยส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดนะฮะตามขั้นตอนนะครับเดี๋ยวต้องให้ญาติเนี่ยมาสอบปากคำตรวจตัวอย่างดีเอ็นเอเพื่อเปรียบเทียบว่าเป็นในแหวนจริงๆด้วยนะฮะ
ตำรวจก็เลยให้ญาติของในแหวนนะคะพาไปดูที่บ้านเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อสอบปากคำคนในครอบครัวเพิ่มด้วยนะคะ
จากการสอบสวนนะคะในแหวนผู้เสียชีวิตเนี่ย
เป็นน้องชายของนางแพงยังไม่มีครอบครัว
ก็เลยมาอาศัยอยู่กับนางแพงพี่สาวอะนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่กันห้าคนค่ะคุณผู้ชมก็คือจะมีนางแพงกับสามี
มีหลานชายอายุสิบสองก็จะนอนกันอยู่ชั้นสองของบ้านนะคะ
ส่วนในแหวนคนที่เสียชีวิตนะคะจะกางมุ้งนอนอยู่ที่โถงชั้นล่างของบ้าน
แล้วก็มีลูกชายของนางแพงอายุสามสิบหกปีนอนอยู่ชั้นล่างด้วยนะคะ
วันเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมตอนประมาณสักตีห้า พี่สาวบอกว่าก็ลุกขึ้นมาหุงข้าว ครับ
ตอนนั้นนะคะยังเห็นน้องชายนอนอยู่ในมุ้งตามปกติ
พี่สาวบอกว่าก็เลยหุงข้าวทำกับข้าวเหมือนกับทุกวัน
จนสายพี่สาวก็เริ่มรู้สึกแปลกว่าอ้าวทำไมน้องชายไม่ยอมลุกจากที่นอน
ก็เดินจากครัวนะคะไปดูปรากฏว่าน้องชายเก็บที่นอนหมอนมุ้งเรียบร้อยแล้ว
ก็ไม่ได้เอกใจอะไร เวลาผ่านไปจนข้ามคืนพี่สาวก็ยิ่งงงว่าเอาแล้วน้องชายไปไหน
ทำไมน้องชายไม่กลับบ้านก็เริ่มใจคอไม่ดีไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งตำรวจนะคะ
ก็เลยช่วยให้คนออกตามหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอค่ะ
พบเขานอนอยู่ในมุ้งอยู่อยู่ชั้นล่างเนาะแล้วใช่เอ่อใช่มุ้งนี่ไหม อ่ามุ้งนี่นะ ใช่ หุงข้าวแล้วก็มา มาดู มาดูว่า เอ๊ะทำไมวันนี้ทำไมมันตื่นสายจัง มาดูน้องว่ามันจะไปรับจ้างแล้วทำไมมันไม่ลุกสักที แล้วมาดู อ่า อืม
เคยเขาเคยไปซื้อกับข้าวทุกวัน
ปกติเนี่ย ทำกับข้าวกินด้วยกันใช่ไหม

พี่สาวผู้เสียชีวิตบอกแบบนี้นะคะช่วงเช้าเมื่อวานนี้ค่ะ
กู้ภัยก็มาช่วยกันหาแถวใกล้ใกล้บ้านมาหากันอีกรอบนึง
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอไม่มีเบาะแสอะไรเลยญาติญาติก็ไปขอให้ร่างทรง
ตำบลชมพูช่วยนั่งทางในดูว่าในแหวนเป็นตายร้ายดียังไง
แล้วร่างทรงบอกแบบนี้นะคะคุณผู้ชมร่างทรงบอกว่าในแหวนเสียชีวิตแล้ว
ร่างทรงบอกว่าศพฝังอยู่ใกล้ใกล้กับคลองหลังบ้านพี่สาวนั่นแหละ
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยประสานกู้ภัยให้ไปช่วยค้นหาอย่างละเอียดอีกรอบหนึ่ง
ก็เดินตระเวนกันไปตามคลองชมพูที่ติดกับหลังบ้านของพี่สาวผู้เสียชีวิตนะคะ ครับ
เดินดูกันเนี่ยนะแล้วไปเจอเนินดิน แล้วเนินดินเนี้ยมันแปลกเหมือนกับถูกขุดขึ้นมาใหม่ใหม่ อืม
มีคราบเลือดด้วยนะคะคราบเลือดอยู่ที่กิ่งไม้ก็เลยช่วยกันขุด
โอ้โห เจอจริงๆขุดจนเจอศพของในแหวนถูกฝังเอาไว้ตรงเนี้ยค่ะ
เมื่อคืนนี้ตำรวจสพเนินมะปรางก็ตรวจหาพยานหลักฐานที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
ไปเจอมีดเล่มหนึ่งวางอยู่หน้าบ้านแล้วมีคราบเลือดด้วยก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ก็ต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมอะค่ะกล้องวงจรปิดค่ะที่หน้าบ้าน
ตำรวจบอกว่าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดสองตัวนี้อ้าวเมมโมรี่การ์ดหายไป
โอ้โห เมมโมรี่การ์ดหายไปไหนตำรวจก็เลยบอกว่าสงสัยคนร้าย
ต้องเป็นคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดอะ
ถึงรู้ว่ามีกล้องวงจรปิดตรงไหนตรงไหนแล้วก็ดึงเอาเมมโมรี่การ์ดออกไป
โอ้โห ตำรวจก็หาหลักฐานนะคะก็คุยกับพี่สาวอะค่ะ
คือตอนนี้เจอศพแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าใครคือคนร้าย ใช่
ไม่รู้ว่าใครคือคนร้ายแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อ่า
แล้วทำไมถึงเมมโมรี่การ์ดของกล้องวงจรปิดทั้งสองตัวมันหายไปได้ยังไง
ครับปรากฏว่าตอนที่ตำรวจกำลังหาหลักฐานนะคะ
คุณผู้ชมก็พยายามคุยกับคนในครอบครัวของผู้เสียชีวิต
โดยเฉพาะพี่สาวอยู่ดีแก้วน้ำแตก
แตกแบบสองใบเลยนะนี่เดี๋ยวลองดูค่ะ
ประมาณ ป้า มาหุงข้าวประมาณตีห้าก็เห็น
ระหว่างที่กำลังคุยกับพี่สาวของผู้เสียชีวิตน่ะ
ได้ยินเสียงเหมือนอะไรแตกเสียงดังมากนะ

และทุกคนที่อยู่ตรงนั้นยืนยันว่า

ยืนยันว่าไม่มีใครไปโดนแก้วน้ำ

อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
ที่คนในครอบครัวในงานตรงนี้

คือมันวางอยู่บนจานบนโต๊ะ

เพลง นี่ค่ะ
เขาก็เลยเชื่อกันว่าผู้เสียชีวิต

เกี่ยวกับตัวฆาตกรคนนี้หรือเปล่า

อื้อหือ นี่ค่ำเมื่อวานนะครับ

แล้วก็กำลังสอบถามกันอยู่ว่า
จะสงสัยไปที่ใคร

วันนี้พนักงานสอบสวนสพเนินมะปราง
ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานต่างเพิ่มเติมนี่ฮะ

ต้องมาหาต่อว่าใครคือคนร้าย ค่ะ
สองกล้องถูกหักทิ้งเอาไว้ที่ด้านหลังบ้าน ค่ะ
ด้านหลังบ้านเดินไปก็เป็นหลุมแล้วเป็นสวนมะม่วงแล้วนะครับ
แล้วไปเจอค้อนเจอขวานเจอมีดนะที่เปื้อนคราบเลือดนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยพอตำรวจเจอหลักฐานต่างเหล่านี้เนี่ยนะฮะแล้วก็เชิญญาติ
ขวานนี่ค้อนนี่มีดนี่เปื้อนคราบเลือดด้วย สุดท้ายสอบไปสอบมา
บันเจิดกันวงอายุหกสิบปี ซึ่งก็คือสามีของนางแพงพี่สาวของผู้ตาย
โอ้โห สุดท้ายก็ยอมรับออกมานะคะ นี่ฮะ
เขาอ้างนะบอกว่าในแหวนน้องเมียเขาเนี่ย
ซึ่งเขาก็คือพี่เขยเนี่ยนะฮะ ชอบมาทุบรถไถของเขา
แล้วรถไถเขาก็พังไปหลายรอบแล้วตำรวจก็นำตัวนายบัญเจิดเนี่ย
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะฮะ สพเนินมะปรางนะครับ
นี่คือรถไถนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
สุดท้ายคือพี่เขยนะฮะฆ่าน้องเมียนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับ คือพอสามีนี่ฮะเขาบอกเนี่ย
น้องเมียเขาเนี่ยชอบเนี่ยบาดหมางกันมีปัญหาทะเลาะกันบ่อย
แล้วก็ชอบมาลงที่รถไถเขา นะฮะ คือนางแพงเองบอกก็ไม่คิดเหมือนกันว่า
โอ้โหสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสามีเธอที่ฆ่าน้องชายอะนะฮะ
ฆ่าน้องชายตัวเองเนี่ย คือผู้ก่อเหตุกับภรรยาเนี่ย
โอ้โหพอเขารับสารภาพกันเนี่ยเขามีหลานชายอยู่ด้วยอายุสิบสองขวบ
กอดคอกันร้องไห้ที่โรงพักนะฮะเพราะว่าตำรวจคุมตัวไปนะครับ
นี่ที่บ้านนะฮะก็อยู่กันอย่างนี้นะครับ มีนางแพงกับลูกของนางแพงนะ
แล้วก็มีนี่ฮะที่โรงพักษพเนินมะปรางเนี่ยฮะนี่หลานชายนะครับ
สุดท้ายในบันเจิดสารภาพว่าเป็นคนฆ่าในแหวนน้องเมียเอง
โดยอ้างว่าแค้นที่ในแหวนเนี่ยชอบทำลายข้าวของในบ้าน
ชอบแอบมา ทุบไฟท้ายมาทุบกระจังหน้ารถไถของ เขา มัน เป็นยังไง มัน เป็นสาเหตุจากอะไรขาดครับ
หาคนก่อเหตุไม่เจอสักทีนะ
สุดท้ายเนี่ย นายบัญเจิดบอกเลยให้ลูกชายไปซื้อกล้องวงจรปิด
มาติดที่บ้านเนี่ยสองตัว แล้วมันก็เป็นหลักฐานมัดตัวในแหวนว่าอ๋อ
แอบ มาทุบรถ ไถเขา เพราะมีปัญหากันบาดหมางกันเหล็กทุ่มหรือว่าตี ตี
แล้วลงที่ไหนไม่ได้มาลงที่รถไถของเขานะฮะ
ก็เลยเก็บความแค้นสะสมเรื่อยมา
คือในบัญเจิดเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุนะครับตามที่ผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างนะฮะ
เดี๋ยวเสียงของนายบัญเจิดจะให้ฟังอีกทีหนึ่งฟังที่เขาเล่าก่อน
เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยนะฮะคือช่วงสิบเก้ามีนาคม
เจอในแหวนที่เตรียมจะออกไปทำงานก็เดินสวนกันปกติ

ก็ถูกด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายหลายอย่างก็คว้าเหล็กข้อต่อรถไถที่เป็นเหล็กตันนะฮะฟาดไปที่หัวในแหวนแล้วก็นำตีที่หลังอีกหลายครั้งตามลำตัวด้วยจนในแหวนเสียชีวิต
จากนั้นก็ลากศพในแหวนไปข้างบ้านไปขุดดิน แล้วก็ฝังเอาไว้นั่นแหละที่ท้ายสวนมะม่วงหลังบ้านอะที่เราดูภาพตอนแรกอะ
พอฝังเสร็จโยนเหล็กทิ้งเอาไว้ข้างหลุมศพที่ฝังดินนั่นแหละ นี่ก็เลยเป็นหลักฐานเลยนะฮะ
นั่งอยู่หรือนอน ก็เดิน

ก็ต้องคุมตัวมาทำแผนต่อนะครับนี่ตำรวจคุมตัวนายบรรเจิดมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็ที่บ้านตัวเองนี่แหละนะญาติพี่น้องชาวบ้านก็มาดูกันเยอะนะฮะ
แต่ไม่ได้มีการตะโกนด่าทอสาบแช่งหรือว่าทำร้ายอะไรกันนะครับ
ก็เหมือนกับว่าเขาก็คนรู้จักกันทั้งนั้น คือตำรวจนำตัวนายบรรเจิดไปทำแผนเนี่ย
ตั้งแต่ในบ้านนะครับที่บอกว่าเดินสวนกับในแหวนที่เป็นน้องเมีย
แล้วก็ พูดจามีปากเสียงกันอีกอ้างว่าถูกด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายถึงสามครั้งนะครับ
บันดาลโทษะจังหวะที่ในแหวนออกมายืนข้างบ้าน
หยิบเหล็กข้อต่อรถไถยาวประมาณหนึ่งฟุต ตีใส่ขมับขวาไปหนึ่งครั้ง
แหวนก็สลบแล้วก็ตีใส่อีกหลายครั้งจนเขาเสียชีวิตนะฮะแล้วก็
เอาศพไปฝังแต่นายบัญเจิดเนี่ยบอกว่าก่อนจะเอาศพไปฝังเนี่ย
เอามุ้งมาพันรอบศีรษะในแหวนก่อนเพื่อไม่ให้เลือดเนี่ยมันไหลออกมา
นี่นะฮะ ตำรวจก็ให้ใช้ผ้าขาวม้าแทนนะครับ จากนั้นพอพันเสร็จแล้วก็ยกศพ
รวมทั้งลากด้วยนะเขาบอกเขาทำคนเดียวยกศพด้วยลากศพด้วย
ไปที่สวนมะม่วงหลังบ้าน แล้วโยนลงไปในหลุมหลุมนี้เนี่ย
บัญเจิดบอกว่าขุดไว้นานแล้วจะเอาไว้ทำบ่อเกลอะนะ
ก็เลยโยนศพในแหวนลงไปแล้วก็ฝังกลบ

ตอนที่เราลากมาเนี่ยคือเราตอนนั้นเราเริ่มรู้สึกตัวหรือยัง
ว่าเราทำอะไรแบบเรารู้สึกผิดแล้วหรือยังตอนนั้น

ก็ยังโกรธอยู่ครับ ยังโกรธอยู่ระวังระวังระวัง อ๋อก็คือเราก็ยังโกรธเขาอะเนาะก็เลย ครับ แล้วกล้องวงจรปิดที่เลือกที่เอามาติดนี่เพราะเหตุการณ์นี้เลยไหมอะ
มันของของมันหาย อืมเราสงสัยเขามาโดยตลอดเลยไหมครับ
ผมไม่ได้สงสัย ไม่ได้สงสัย ไม่ครับ ติดกล้องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลยเนอะ
คือติดติดเอาไว้เพื่อเพื่อป้องกันว่าของเรามันจะหายอีกอะไรอย่างนี้
อันนี้ยืนยันว่าเราทำคนเดียวไม่มีใครร่วมนะครับ
ทำแผนเสร็จนะครับตำรวจคุมตัวในบันเจิดกลับไปที่สพเนินมะปรางนะครับ
ที่สถานีตำรวจเนี่ยหลังทำแผนเสร็จภรรยาก็ไปแล้วฮะ
แพงเนี่ยภรรยาของนายบัญเจิดแล้วก็เป็นพี่สาวผู้ตายด้วย
เอาเสื้อผ้าเอาสบู่ยาสีฟันแปลงสีฟันใส่ถุงพลาสติกมาให้สามี
ก่อนจะไปโรงพักอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการร้องไห้นะ

อยู่บ้านนี่แหละเจ้าทำใจให้สบาย
บ่มีแต่เฮาออกเด้อ เขาก็มีทั่วประเทศไทยนะเด้อ
ก็ทำแผนเรียบร้อยวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
เรื่องของขั้นตอนต่อไปก็จะประกงประกันอะไรก็ต้องขึ้นอยู่กับญาติแล้ว
จะไปยื่นขอประกันตัวหรือเปล่า อืมทีนี้ค่ะพอได้ตัวผู้ก่อเหตุนะคะ
ตำรวจบอกว่าแล้วประเด็นเรื่องของกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้าน
สองตัวที่เมมอรี่การ์ดหายไปแล้วก็โดนหักทิ้งเนี่ยนะคะ
ลูกชายของนางแพงค่ะสุดท้ายรับสารภาพว่าเป็นคนหักเมมโมรี่การ์ดทิ้ง
ใช่ตำรวจก็ถามว่าอ้าวแล้วไปหักเมมโมรี่การ์ดทิ้งทำไม
รู้เห็นเป็นใจเหรอเวลาที่พ่อก่อเหตุคุณรู้หรือเปล่า
แล้วช่วยปกปิดหรือเปล่าลูกชายบอกว่าเปล่าเปล่าไม่ได้ปกปิดที่หักเมมโมรี่การ์ดเนี่ยนะ
ก็เพราะว่ากลัวตำรวจมาค้นบ้านแล้วไปเจอปืนเป็นปืนแก๊ปที่ซ่อนอยู่
ก็เลยทำลายทิ้งเขาอ้างแบบนี้นะคะเขาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวนะไม่ได้รู้ว่าพ่อก่อเหตุ
แล้วก็ไม่ได้รู้ว่าแบบโอ้โหจะต้องมาช่วยปกปิดข้อมูลอะไรให้พ่อนะคะ
นี่คือลูกชายของนางแพงนะคะนายวัชิรวิทย์กันวงอายุสามสิบหกปี
ค่ะ กลับมาตอนห้าทุ่มก็ ไม่ไม่มีอะไรผิดปกตินะ อืม แล้วพ่อได้บอกอะไรเราไหม ไม่เลย ไม่ แล้วทำไมเราถึงหักซิมการ์ดล่ะครับ ผมบอกแล้วผมไม่พูดอะไรบอกทำใจนะแก ผมกลัวโดนปืนแก๊ปครับ อยากจะขออะไรก็ขอมา แต่ไม่รู้เห็นเรื่องนี้ ไม่ครับ
ทีนี้ค่ะตัวนางแพงค่ะเป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุเป็นพี่สาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
พอตำรวจจับสามีนางแพงก็เลยเปิดใจเนี่ยดมยาดมไปด้วยเลยเปิดใจทั้งน้ำตา
ก็บอกว่าเสียใจค่ะที่สามีพลั้งมือฆ่าน้องชายเธอนะคะ
ไม่คิดเลยจริงว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในครอบครัว
ก่อนที่สามีจะรับสารภาพ เธอก็พาหลานไปเยี่ยมที่โรงพัก
ตอนที่ตำรวจสอบปากคำแล้วก็บอกว่าถ้าทำจริงก็รับสารภาพไปนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยลูกเมียติดคุกกันหมดนะที่ดินเอยรถเอยถูกยึดหมดนะ
สุดท้ายสามีก็เลยยอมรับสารภาพกับตำรวจว่าเป็นคนก่อเหตุคนเดียวค่ะ ทำยังไงประพาสประพาสพังยังไง ตกใจมากไม่ได้คิดเลยไม่
ไม่ฝันว่าจะเป็นอย่างนี้เลย ครับ แต่เราเข้าใจสามีด้วยไหมว่าสิ่งที่เขาเจอมันเป็นยังไง อืม เข้าใจ บางครั้งมันก็มันมันก็ว่าพี่สาวก่อนแล้วก็ลามไปถึงพี่เขย หลานหลานอยู่บ้านนี้มันพานหมด มันพานจะฆ่าจะตีจะอะไรทุกอย่างเนี่ยหลานกลัว อืม ครับ
ก็คดีนี้ก็ชัดเจนแล้วนะ

ค่ะแต่ว่ามันก็มีเรื่องความเชื่ออยู่สองมุมนะ

พี่สาวกำลังนั่งเล่าเหตุการณ์อยู่
ท่านผู้ชมครับปรากฏว่าแก้วแตก

เนี่ย นี่ฮะ คุณยายก็บอกว่าอ๋อตายแล้ว นะถูกขุดหลุมฝังศพอยู่สวนท้ายบ้านนั่นแหละ
วันนี้เราไปตามหาจนเจอนะครับนางจันมาธรรมมาอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นหมอดูประจำหมู่บ้านนะครับทุกผู้ชมครับ
บ้านปลวกงามตะบนชมพูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลกนี่ฮะ
ก็ถามนางจันทร์นะคือนางจันเนี่ยแกบอกว่า
วิชาหมอดูเนี่ยสืบทอดวิชาดูดวงมาจากคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้าน
ค่ะ เวลาใครมีเรื่องเดือดร้อนทุกข์ใจเนี่ยจะแวะเวียนมาหานะฮะ
ถามว่าใช้วิธียังไงนะครับในการดูเนี่ยนะครับ
คือนางจันทร์บอกว่าถ้าใครหาของไม่เจอคนหายอะไรหายเนี่ย
จะใช้วิธีจับไม้ตอกไม้ตอกเนี่ยความยาวประมาณคืบนิ้ว นะฮะ
แล้วยายก็จะเหมือนกับมีทรงหรือว่ามีวิชานะ ค่ะ
ก็จะถามเนี่ยเสี่ยงจากไม้พวกนี้นะครับเจอไม่เจอ
สมมุติถ้าเจอของ เจอของหรือไม่เนี่ย
ตอกจะยืดยาวออกมาเองเกินคืบนิ้วนะ
หรือบางครั้งมันก็อาจจะหดสั้นกว่าคืบนิ้ว
แล้วยายเขาก็จะทำนายให้ว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยฮะ
ไม้อันนี้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับเนี่ย
อย่างกรณีของนายแหวนเนี่ยญาติเขาไปถามหาตั้งนานอะ
เหตุการณ์เกิดสิบเก้ามีนารุ่งเช้าพี่สาวรู้ว่า
เอาน้องหาไม่เจอหายไปไหนไม่รู้ยี่สิบมีนา
เมื่อวานนี้ไปถามยายหกวันผ่านไป

ถูกฆ่าตายแล้วศพเนี่ยฝังอยู่หลุมที่สวนท้ายบ้าน
ไปหาเจอหลุมแล้วขุดเจอจริงนะฮะ

ที่มีชาวบ้านพูดถึงเอาไว้นะครับ
มาบอกว่ายังไง ดูว่าคุณหายก็ดูเข้าไป
นะเนาะ ครับ แล้วว่า

เอาไปไว้ข้างไหนก็ว่า

เขาว่ามันมีวิญญาณด้วยเนอะ

พูดมาเขาบอกเขาเอาคืบไหมอย่างเงี้ย

คนไม่มีไม่ไม่จะอยู่ตามเมาอย่าไป
เขาตายแล้ว อืม

แต่ว่าคนในหมู่บ้านบอกว่าเวลาอะไรหงอะไรหาย